แล้วก็ประจวบเหมาะเนาะ อ๋อ

เขาเดินมาด้วยกัน เขาเป็นเพื่อน กัน สี น้ำตาล สีน้ำตาลเดินขึ้นหน้าไปก่อนแต่เดินเลยตรงนั้น
แล้วก็ไอตัว นั้น ก็ไปแวะ โอ้ยโดนเลยอะ ตัวขาว เดินเข้าไปก่อน ทักเลย เออ ไม่นอนดูกล้อง
มาเลยโดนเลย มันเข้าไปใกล้ไง
มีมอเตอร์ไซค์ผ่านด้วย เขาก็ไม่รู้เรื่องอะเนาะ